คุณผู้ชมดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เขาบอกว่าอยากจะแชร์คลิปนี้
ให้โลกโซเชียลมีเดียได้รับรู้ว่า
ช่วยกันระมัดระวังผู้ชายคนนี้หน่อย
เป็นลักษณะชายเร่ร่อน
เดินไปเดินมาขอเงินคนไปทั่ว
แต่ถ้าขอแล้วเอาให้ห้าบาทเอาโอเค
แต่พอให้บาทสองบาทถึงห้าบาทเป็นเหรียญ
ไม่เอาอยากจะได้เป็นแบงค์ขอแบบนี้ด้วย
และถ้าไม่ให้คมคู่ด้วยนะคะ

เออแล้วก็พูดไปพูดมาเหมือนพูดเล่น
ประมาณนี้แต่ประโยคหลังจากนี้
เขาจะขอเงินผู้หญิงที่เป็นลูกค้าร้านลักษณะร้านกาแฟเนี่ยนะคะ
แล้วผู้หญิงเขาก็เอาเงินให้สองบาท
ไม่เอาเขาบอกแบบนี้สองบาทไม่เอา

เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ผู้ชายคนนี้เดินเข้าร้านนู้นออกร้านนี้

รวมถึงแสดงพฤติกรรมคุกคามลูกค้าร้านต่าง

โมเมนะเอานี่อีกคลิปนึง

เดินไปในร้านสเต็กตอนเย็นของสิบสองมีนาคมที่ผ่านมารอบนี้
บอกกับพนักงานในร้านว่า
เห็นแต่งตัวแบบนี้คิดว่าเป็นโจรเหรอ

พนักงานถามเอ๊ะซื้ออะไรมาซื้ออะไร

แต่ผู้ชายคนนี้บ่ายเบี่ยง

เดี๋ยวจะเอาตัวเด็กสองขวบ

ผู้ชายคนนี้ก็เดินตุ๊บเป๋ออกนอกร้านไป

พฤติกรรมแบบนี้และทำหลายที่ด้วย

คอมเมนต์เนี่ยมีคอมเมนต์นะ
เขาบอกว่าเคยถูกขอเงินด้วย

เขาจะอารมณ์เสียใส่และทำหน้าตาน่ากลัวมาก
หรือถ้าไม่ให้เงินนะถ้าเป็นร้านขายของ

ของในร้านออกไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ
และหลายครั้งที่คุกคามเด็กเล็ก
มีคนเคยเดินอยู่แถวหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ
ทำทีเข้ามาคุยกับเด็กนักเรียนหญิงบางชั้น

กลัวเด็กจะโดนอุ้มหายไปจริง

เจ้าหน้าที่ค่ะในอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ